มาดูที่จังหวัดนครนายกหน่อยนะคะ
นี่ต้องบอกว่าเห็นใจตำรวจมากเลยค่ะ
ตำรวจถึงขั้นต้องลุยน้ำไปจับไปจับคนร้ายอะโอ้โหเหรอฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านแจ้งบอกว่า
ลักษณะเหมือนเมายาบ้าแล้วถือมีดแกว่งไปแกว่งมา

หลังจากนั้นก็ไปดึงกุญแจรถกระบะของชาวบ้าน
จับกุญแจรถกระบะของชาวบ้านเป็นตัวประกัน
ถ้าอยากได้เอามาถ่ายถอนเอาเงินมาถ่ายถอนค่ะ
สุดท้ายตำรวจต้องลุยน้ำไป
เจรจาขอกุญแจรถคืน
ดูสิคะว่าเขาตอบว่ายังไง
คือกลอุบายเยอะมาก
บอกว่าเดี๋ยวจะให้พ่อเอากุญแจมาให้
และสุดท้ายฉวยจังหวะนั้นแหละค่ะ

หมู่ที่แปดตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนา

นี่ลักษณะบ้านตรงนี้เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงนะคะ

ท่วมขังสักประมาณ ห้าสิบเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ
เห็นใจตำรวจมากเนี่ยค่ะต้องบุกเข้าไปถือไม้งาม
บางคนก็ลุยน้ำบางคนก็พายเรือไปแบบนี้นะคะ
แล้วตำรวจเนี่ยระหว่างทางก็เรียกเอ๊เอ๊ตลอด
ผู้ชายเมื่อสักครู่ชื่อเอ๋เอ๋ออกมา
เอ๋ก็ชะโงกหน้าพอเห็นตำรวจเสร็จปุ๊บ
ก็เจรจากับตำรวจอยู่นานสองนานค่ะ
อ้อมขึ้นถนนแล้ว

เดินตามถนนประชาชนก็หวาดกลัว ครับ
ต้องการให้มาจับเราอยากจับให้ได้แต่ว่าพื้นที่เป็นน้ำ
น้ำล้อมรอบหมดเลยพอจะถึงบ้านมันก็โดดหนี

เป็นป่าเป็นป่ามาดานรกไปหมด

เหลี่ยมเยอะจริงเลยนะคะสุดท้ายหนีไปได้นะคะ

หนีได้เหรอ หนีได้หนีไปได้นะคะ

เดี๋ยวบอกเออเดี๋ยวพ่อเอากุญแจมาคืนนี่ค่ะ

ทีนี้ไปถามเจ้าของกุญแจรถกระบะคนนี้หน่อยนะคะ

ระหว่างทางสามีจอดรถลงไปทำธุระ

จังหวะนั้นเอ๋ขี่รถจอยอ

บิดกุญแจรถกระบะคันนี้แล้วก็ดึงออกไปเลย

ต้องไปหากุญแจสำรองกลับไปที่บ้าน
ไปเอากุญแจสำรองออกมาแล้วก็ไปแจ้งตำรวจนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องมาแบบนี้
คุณวิพาดาบอกว่ารู้ไหมเอากุญแจไปทำอะไร

เอ๋บอกว่าถ้าอยากได้คืนเนี่ยเอาเงินมาถ่ายถอน

อะเดี๋ยวฟังเสียงคุณวิพาดาหน่อยค่ะ
เอากุญแจเรามาแล้วมันจะยังไงนะ

แต่มันจะเรียกค่าถ่ายมันบอกเรา

ใช่ค่ะขับรถออกมาจะไปทำงาน
ก็เห็นคนอยู่แฟนแล้วก็ไปดูอะเนาะ
ว่ามันมีอะไรที่ไหนได้อีกคนนึง
พอแฟนลงประตูลงไปปั๊บ
เปิดปุ๊บดึงปิดกุญแจรถเราไปเลย

เพราะกุญแจลูกที่สองมันต้องอยู่ที่บ้านเรา
ไม่มีใครเอาไว้หรอกในรถสองดอก
ก็ต้องย้อนกลับไปแล้วก็ค่อยสืบมา
จนมาเจออยู่ตรงนี้